แล้วล่าสุดเนี่ยเขาได้คำโวยพรวันเกิดมา
จากสโมสรทีมที่น้องรักมากนั่นเองนะจ๊ะ

ของขวัญที่ว่าก็คือจดหมายอวยพรวันเกิดจากสโมสรฟุตบอลระดับโลกอย่างทีมเชลซีค่ะ
ซึ่งทีมนี้น้องกรัฟเขาติดตามเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่เด็ก
และเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าตัวชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลด้วยค่ะ
ซึ่งเนื้อหาในจดหมายเขาก็โวยพรวันเกิดปีนี้๒๓
คือหล่อขนาดนี้ถ้าโตกว่านี้ก็ต้องหล่อกว่านี้อีก

เจ้าตัวก็บอกว่ามีการลงชื่อกัปตันทีมฟุตบอลเชลซี

น้องกราฟก็บอกโอ้โหปลื้มดีใจแบบสุดเลยล่ะค่ะ
เราแล้วก็ตะโกนหาแม่
นะและด้วยความที่ดังแล้วก็ปังไม่ใช่แค่ในไทยค่ะน้องดังไปทั่วเอเชียเลย
ส่งผลให้หนุ่มกราฟเนี่ยนะคะติดท็อปหนุ่มหน้าสวยระดับเอเชีย
คือจะว่าเขาหล่อเขาก็หล่อจะว่าเขามีความละมุนหวานเขาก็ได้เหมือนกัน
คว้าอันดับสองตีคู่กันมากับสองซุปเปอร์สตาร์เมืองจีนอย่างเสี่ยวจ้านและหวังอีป้อค่ะ
โอ้โหดังทั้งนั้นเลยงานนี้กราฟก็ดีใจอีกแล้วค่ะ
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ผลักดันตัวเองให้มาอยู่ในจุดนี้ได้ค่ะ

ก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณพี่ทุกคนด้วยที่ช่วยกันโหวตครับผม
ผมก็เคยเห็นหน้าตัวเองตอนใส่วิกเหมือนแล้วแบบเออก็สวยเหมือนกันนะ

เป็นคนที่ชมตัวเองแล้วได้น่ารักมากเลยเออใส่วิกแล้วก็สวยเหมือนกัน
แจ๊คไปเจอน้องมาตัวจริงเป็นไงล่ะ หล่อออร่ามานะ